เรื่องความเชื่อกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะเรื่องของพลังความศรัทธาโดยเฉพาะเรื่องของด้านจิตใจคนบันเทิงนี่นะ
มันมันเสริมเราหลายอย่างนะเลยเกิดเป็นตัวแม่ตัวพ่อสายมูเยอะเลยนะฮะ
วันนี้พาคุณผู้ชมไปดูบรรดาแบบเครื่องรางของขลังนะของอีกหนึ่งนักแสดงอารมณ์ดี
มีน้ำแดงก็จะกินน้ำส้วมมีน้ำส้วมก็จะกินน้ำแดงหัวต้ม
พี่แอนนาชวนชื่นคุณผู้ชมค่ะอาจจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันหน่อยค่ะ
แอนนานะคะบอกให้เราฟังว่าเครื่องรางของขลังที่เจ้าตัวพกติดตัวตลอดเวลานะองค์เดียวเท่านั้น
อะไร ก็คือหลวงปู่ทิมแห่งวัดละหารไร่อยู่ที่จังหวัดระยองค่ะ
เป็นองค์ที่เจ้าตัวเนี่ยห้อยติดคอไปไหนมาไหนด้วยตลอดเลยหากวันไหนไปทำงานหรือว่าออกนอกบ้านนะ
แล้วลืมหลวงปู่ทิมใช่ไหมทำไงดีพลอย เลี้ยวรถกลับมาเลยเข้าบ้านอย่างไวเลย ยังไง
เพราะอะไรออกไปแล้วก็ไม่สบายใจทำงานไม่ได้กลับบ้านก่อน มั่นใจไง
ใช่ค่ะแล้วก็ตั้งแต่บูชาท่านมานะเห็นบอกมีแต่เรื่องราวดีเข้ามาในชีวิต
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินอะไรก็แล้วแต่ค่ะโดยทุกครั้งเวลาที่รู้สึกว่า
ช่วงนี้เครียดจังเลยอะงานหายไปงานไม่มีตั้งจิตอธิษฐานขอหลวงปู่ทิมเลยค่ะ
ขอเสร็จปุ๊บโทรศัพท์ทิ้งกลางเลยนะ งานเข้า เอาไปฟังพี่แอนนาค่ะ ยังไง
ศรัทธาท่านมากเชื่อ ไปไปห้อยมานานแล้วไปทั่วประเทศมีองค์เดียว แคล้วคลาดตลอด
รูปกันอยู่ ก็เดี๋ยวสักครู่ครับถ่ายแป๊บหนึ่ง นะฮะ ลืมไม่ได้เลยใช่ไหม
ไม่ได้ถ้าลืมนี่ต้องตีรถกลับไปเอาเลย รู้สึกใช่รู้สึกใจคอไม่ดี
ถ้าขาดท่านท่านอยู่ห่างเราขาดท่าน รักและศรัทธาท่านมาก
เราขอพรจากท่านได้เรื่อย ขอให้เราเดินทางปลอดภัยแคล้วคลาด
ประสบความสำเร็จในด้านการงานอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะนึกถึงท่าน
เหมือนเหมือนจะไม่มีงานมีอะไรเงี้ยเรานึกถึงแล้วหลวงปู่
ตอนนี้ลูกไม่ค่อยมีงานเลยช่วยเปิดทางให้ลูกหน่อยนั่นแล้วก็มีงานติดต่อเข้ามา แล้วแต่ความสบายใจนะของแบบ นี้ก็ว่ากันไม่ได้คุณผู้ชมค่ะ ใครมีเครื่องรางอะไรศักดิ์สิทธิ์ติดตัวบอกเล่ากันมาได้ส่วนตัวเชอ รี่เนี่ยพกตลอดเลย หลวงปู่ทวด นะ วัดช้างให้ที่ปัตตานี ใช่ใช่ อืม เออ อะไรจ๊ะ เห รออ๋อบาง คนเขาพกสิ้นของคุณ แม่ติดตัวไว้ เอออะ เป็นความเชื่อส่วนบุค พกอะไรเหยียบน้ำ อ๋ อค่ะคุณแม่ค่ะ ใช่ค่ะ